ต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะคะสำหรับกรณีข่าวเมาส์ข่าวลือ
เขาบอกว่ามีพระเอกหนุ่มผิวเข้มควงกับนางเอกสาวผิวขาวโอโม่
เดินจูงมือกระหนุงกระหนิงกันไปเลือกซื้อของเข้าบ้านค่ะ
แล้วก็ออกมานี่คำใบ้คำทายทั้งหลายออกมาตกอยู่ที่ชื่อคนนี้ค่ะ
วัฒน์แล้วก็ธิสาวริธิสานั่นเองค่ะนี่เขาบอกว่าข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่าพระเอกผิวเข้มควงนางเอกขาวผิวโอโม่เนี่ยไปช้อปปิ้งของแต่งบ้านทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธนะว่าเออก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ได้จะจีบกันหรอกค่ะซึ่งต่อมาฝ่ายหญิงบอกเลยว่าไม่มีอะไรในกอไผ่น้องทิสายืนยันนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าตอนนี้หนูโสดกับพี่ขอพักเรื่องความรักเอาไว้ก่อนแล้วหลายคนก็ยังสงสัยอีกนะว่าเอาจริงๆทั้งคู่น่ะแอบกัก
หรือเปล่าคือกิ๊กกันแหละแต่ไม่กล้าบอกพอพี่แจ๊กกะลีนมีโอกาสไปเจอพี่ก๊อฟนะคะก็เลยถามย้ำอีกรอบอะตกลงยังไงจีบไม่จีบก๊อฟชัดเจนพูดมาเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกก็บอกแล้วว่าก็มีคนคุยอยู่แล้วครับแต่ว่ารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าไปด้วยกันไหมก็ไปด้วยกันแต่น้องก็ตอบมาแล้วครับ
ก็เป็นพี่น้องกันก็เป็นพี่น้องกันก็เป็นพี่น้องกัน ก็เป็นพี่น้องกัน พลอยมีพี่น้องแบบนี้เยอะไหม จ้ะ เยอะ ใครก็เป็นพี่เป็นน้องได้หมดนะ เออแต่รักกันไว้ก็ดีแล้วเนาะ ญาติเยอะซะจริงๆเชียว